เดือนมีนามีนาแล้วมีอะไร

นั่นนี่เป็นแฮชแท็กที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะฮะ
ในรอบสามปีเลย ทีนี้ ทั้งคุณลิซ่าเองนะฮะก็โอ้โห ใช่ค่ะ
พอมาถึงเมืองไทยทำตัวน่ารักมาก ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปเลยอะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เออนะฮะแล้วก็บริ้งบรรดาแฟนเนี่ย
ก็น่ารักมากเหมือนกันเพราะบริ้งเขาตกลงกันนะ
บอกว่าจะไม่ไปรบกวนชีวิตส่วนตัวของคุณลิซ่ามาก
คือให้เวลาความเป็นส่วนตัวน้องจะไปกินหมูกระทะก็ไม่ได้มีแอบถ่าย
อันนี้คือความน่ารักของชาวบลิ้งแฟนคลับลิซ่า
ใช่นะฮะนี่แหละฮะการต้อนรับลิซ่า
แล้วก็ปักหมุดประเทศไทยโอ้โห
แฟนคลับหรือว่าคนไทยดีใจกันใหญ่เลยนะฮะ
ในการกลับมาของคุณลิซ่าในการกลับมาเยี่ยมครอบครัวที่เมืองไทยนะครับ
แล้วก็คาดว่าลิซ่าจะกลับมาฉลองวันเกิดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีกับครอบครัว
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้นะฮะ ค่ะ
ฟนมารอรับที่สนามบินนะคุณนะ
รอรับอยู่บนชั้นบน ในจุดที่แบบว่าเขาก็กันพื้นที่ไว้ให้ แล้วก็แฟนๆก็โอ้โห ใช่
ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนี่ถ่ายอยู่ไกลอยู่ด้านบน
มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่น้องลิซ่าเนี่ยมาจากเครื่อง
ตอนน้องลิซ่าเนี่ยรอรับกระเป๋าที่สายพานเหมือนคนทั่วไปคุณ
คือมายืนรอรับเองทีแรกนึกว่าจะมีแบบอุ๊ยบอดี้การ์ด
มาแบบว่าเออมาคอยกันมาคอยอะไรเปล่าเลย
ป้ายโฆษณารูปของลิซ่าเองที่สนามบินเต็มไปหมดเลย
บอกว่าอย่ารุมน้องหรือถ่ายรูปที่ไม่เหมาะสมด้วยนะครับ
แต่เมื่อวานมีดราม่ามีดราม่าเจ้าหน้าที่สนามบิน
ว่าเจ้าหน้าที่สนามบินจริงต้องมีหน้าที่ในการดูแล

แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหไปถ่ายรูปลิซ่ากันเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะคือเราจะเห็นคลิปแหละที่สนามบิน
แล้วก็ได้ยินเสียงกรี๊ดของแฟนด้วยเนาะ

จากนั้นตลอดทั้งวันทวิตเตอร์ก็ผุดแฮชแท็ก

มีการทวิตและแชร์รูปเจอลิซ่าที่นั่นที่นี่มากมาย

เจอเป็นป้ายโฆษณาที่แปะอยู่ตามทั่วเมืองเลย

แต่นี่เห็นบอกว่าเมื่อวานนี้น้องเขามีมาไปเทอร์มินอล
แล้วก็ไปต่อที่สยามสแควร์
ใช่นะฮะแฟนก็ให้เวลาคุณลิซ่า

ได้มีความเป็นส่วนตัวในการอยู่เมืองไทยนะครับ
แต่ทีนี้หลายคนไปเจอลิซ่าโดยบังเอิญที่นี่
และมีการยืนยันว่านี่คือลิซ่าจริง

เขาบอกว่าคือคนไม่ได้ตั้งใจที่จะไปรุมไปล้อมนะ

เดี๋ยวคนนั้นคนที่ใส่หมวก
หมวกแล้วก็เดินลงมาจากร้านหมูกระทะ

เพราะว่าลูกค้าที่ไปกินร้านหมูกระทะอยู่พอดี
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะเอาไปดูกันนะฮะ ใส่เสื้อหมวกดำใช่ป่ะหมวกดำดิ
โอ้โหนี่เห็นหลายคลิปหลายมุมเลยนะฮะ
นี่ก็เป็นลูกค้าที่ไปเจอบังเอิญแล้วก็ถ่ายไว้
คุณอาจจะหยิบมือถือไม่ทันด้วยซ้ำแต่นี้
เขาก็ถ่ายไว้แล้วเขาก็ลงโพสต์กันแบบน่ารักนะ

ก็ขออนุญาตในการหยิบมือถือมาถ่ายนะฮะ

Welcome Home ลิลิด้วยนะครับ
แล้วก็หลายคนก็ให้เกียรติน้องลิซ่านะ
ให้เวลาส่วนตัวกับน้องลิซ่าด้วยนะครับ
ไม่ได้เข้าไปยุ่งหรือเข้าไปกรี๊ดหรือเข้าไปสัมผัสจับมืออะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่คือปล่อยให้น้องได้ทานอาหารอย่างมีความสุขอันนี้ตอนไปสยาม เออนะครับแล้วก็คลิปเมื่อกี้ที่กำลังเดินขึ้นรถนะบางคนแอบเห็นโอ้ยเอ็น